ผม ต้องขอแสดงความชื่นชม และก็แสดงความเคารพ ต่อ
ท่านผู้แทนของภาคประชาชนนะฮะขอเอ่ยชื่อนะฮะ
ท่านอาจารย์จรอึ้งภากร คุณธีรนุชเปรมชัยพรและ
คุณยิ่งชีพ อันานนท์ ที่ท่าน ได้ มีบุคลิกภาพ และได้
นำเสนอ สิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง กับสังคมไทย ท่าน
ประธานที่เคารพครับ ผมได้เคยอภิปราย เรื่องเหตุใดผม
จึงไม่รับร่างรัฐมนูลไม่ต้องการให้แก้ไข
นูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งถ้า ในบันทึกนี้
ก็จะอยู่ในบันทึกหน้า สิบสองถึงสิบสี่ ที่เหตุที่จะ
เป็นต้องแก้ไข เนื่องจากไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะว่า
รัฐมนูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมีรัฐธรรมนูญ
ซ้อนกันอยู่สามฉบับ ฉบับที่หนึ่ง เป็นรัฐธรรมนูญ ที่
เป็นทั่วไปก็คือเป็นรัฐมนูลที่มีสิทธิเสรีภาพ
แต่ก็จะมีหมายเหตุว่า เว้นแต่เว้นแต่เว้นแต่ประมาณ
แปดสิบประจุดนะฮะ ฉบับที่สองเป็นฉบับที่ มีรัฐ
อิสระ ที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน เรามีหมวดเพิ่มมา
สิบหกหมวด และในแต่ละหมวดเนี่ยไม่มีความยึดโยงกับ
ประชาชนแล้วที่สำคัญคือทำร้ายตัวแทนประชาชนทำ
ร้ายบุคคลที่เป็นตัวแทนของประชาชนได้ โดยเฉพาะใน
หมวด องค์กรอิสระหรือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย แม้แต่จะไป
ฟ้องศาลปกครอง ในอดีตเนี่ยพอฟ้องได้ปัจจุบัน ศาล
รัฐนูลก็ไปตีความว่าเนื่องจากเป็นองค์กรตามรัฐ
มนูลจึงไม่สามารถจะฟ้องได้ จึงไม่สามารถจะตรวจ
สอบองค์กรเหล่านี้ได้นะครับอันนี้คือ คือรัฐอิสระ ที่
เกิดขึ้น อีกรัฐหนึ่งก็คือ รัฐประหารเงียบ ก็คือบท
เฉพาะการ ที่ ให้มาเลือกนายกรัฐมนตรีบทเฉพาะการให้เอา
ประกาศคำสั่งของคสช.ยังคงอยู่ในอดีตปัจจุบันและ
ในอนาคตจนนิรันดร์การครับ ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นจะ
ต้องแก้รัฐธรรมนูญก็คือ แก้ ในหมวดรัฐอิสระ กับรัฐ
ประหารเงียบ เพื่อจะให้เป็น ประชาธิปไตย ท่านประธานที่เคารพครับ
กรณี รัฐธรรมนูลเนี่ย ฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็
จะมีรัฐสภา รัฐสภาก็จะเป็นรัฐสภาลูกผสม นะ ผม
อาจจะไม่เอ่ยคือรัฐสภา ที่เป็นผู้แทนราษฎรเราต้อง
มาจากการแต่งตั้ง อันนี้ก็ทำให้เห็นว่า อำนาจของวุ
ที่สมาชิกเนี่ยกลับมีอำนาจกำหนดชะตากรรมของประเทศไทย
ก็คือกรณีปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ
ในการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการแก้รัฐธรรมนูญ
มีอาจารย์บางท่าน ที่บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติก็คือทรราชต่ออนาคต
อันนี้ผมหยิบมาในคำพูดแล้วเมื่อเช้าไปดูชาวเลขก็ยังมีคำพูดนี้อยู่
ท่านประธานที่เคารพครับ อีกประการหนึ่งก็คือรัฐบาล
รัฐบาลโดยปกติ ฝ่ายบริหารต้องมาจากการเลือกตั้ง
แต่ในรัฐมนูลฉบับนี้ ได้ เหมือนล็อกไว้ว่า
คนที่จะมาเป็นนายก ก็ให้ สวได้เลือก
เราจึงเห็นว่าเป็นการสืบทอดอำนาจอย่างที่ทุกคนพูด
ผมดูร่างของฉบับประชาชนเนี่ย ไม่ได้แก้อะไรมากเลย
ผมยังฝันว่า ทำไมประชาชน มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนคือ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่กับของไอลอเนี่ย
ไปได้ประมาณสัก ครึ่งหนึ่ง หรือหนึ่งในสี่ อ่า
ประมาณครึ่งหนึ่งของสิทธิเสรีภาพในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ
ในกรณีหนึ่งที่ไม่มีคือระบบเลือกตั้งแต่อย่างไรก็ตามครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผลพวงจากรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
ผมอยากจะมีคำเปรียบเปยนิดหนึ่งผมเคยอยู่ว่า
คนยากจนเนี่ย จะรู้ความลำบาก
คนหิวเนี่ย จะรู้คุณค่า ของข้าวและน้ำ
คนเจ็บป่วย จะรู้คุณค่าของสุขภาพดี
คนติดคุก จะรู้ คุณค่าของเสรีภาพ
แต่คนมีสิทธิ์ไม่เท่าคนเนี่ยจะรู้คุณค่าของประชาธิปไตย
ประชาธิปไตยคือคนอยากมีอนาคตที่ดี อยากมีสิทธิเสรีภาพ
อยากมีความเสมอภาค อยากมีสิทธิ์มีเสียงเสมอกัน
ที่เราเรียกว่า one man one vote คือสิทธิ์ต้องเท่ากัน
แต่ในรัฐมนูลฉบับนี้มีไม่เท่ากัน
แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าหยิบมือเดียวเนี่ย
เขาไม่ต้องการกลิ่นไอของประชาธิปไตย ยิ่งมีประชาธิปไตยน้อย
เขายิ่งได้เปรียบก็คือคนที่ สามารถได้ผลประโยชน์
กับการที่ไม่เป็นประชาธิปไตย มีเป็นระบบอุปถัมภ์
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะขอเข้าไปในบางประเด็น
ซึ่งมีหลายท่านได้พูดถึง กรณีร่างของไอลอมีกรรมาธิการหลายท่านนะครับ
ได้พูดว่า หลักการและเหตุผลเนี่ยมันแก้ไม่ได้
ผมไปดูหลักการมีไม่กี่บรรทัศน์เลย แล้วก็ท่านก็เขียนไม่มีขัดอะไรเลย
เพียงแต่ไปจินตนาการมากเกินลายลักษณ์อักษร แต่อันหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือ
กรณีของ ที่ยกเลิก ปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ
ท่านประธานที่เคารพครับผมได้อภิปรายไปคราวที่แล้วว่า
หลังจากเกิดยุทธศาสตร์ชาติและปฏิรูปประเทศเนี่ย ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศไทย
เราตรวจสอบไม่ได้ แต่ ข้อมูลจากองค์กร ที่ วัด การทุจริตของโลกเนี่ย
ประเทศไทยเราได้สามสิบหกคะแนนนะจากร้อยคะแนน
ประเทศไทยเราอยู่ที่ร้อยหนึ่งจากร้อยแปดสิบประเทศ
แล้วก็ลดลงมาเรื่อย ความยากจนของประชาชน
เราจะพบว่า วันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วท่านนายกจะชี้แจงว่าไม่ใช่ เส้นความยากจน
ก็คือคนที่อยู่ต่ำกว่าเส้นความยากจนเนี่ย สิบสี่จุดหก ล้านคน
ยังมีทั้งหมด ยี่สิบ ล้านคนยังไม่ไปพิสูจน์เขา
ที่สตงตรวจสอบว่า เราอยากรู้เป็นอย่างไร
เราจะเห็นว่าความยากจนได้พุ่งขยายไป
นี้ผมคิดว่าส่วนหนึ่งมาจากยุทธศาสตร์
ยุทธศาสตร์ชาติคือสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
พวกเราที่อยู่ในที่นี้ เราไม่สามารถช่วยตนเองได้ระดับหนึ่ง
เพราะเราต้องกินภาษีจากประชาชน
เราจึงไม่มีความรู้สึกว่าเราเดือดร้อน
จะไปเยี่ยมคนที่ถูกยิงเพราะเส้นทางผ่าน
เพลินไม่ได้เยี่ยมเพราะต้องเข้า
ผ่าตัดทราบว่าเที่ยงจะเสร็จ
โดยยิงจากกระสุนจริงก็ถามว่าเป็นใคร
เป็นนักศึกษาต้องการจะมาหาอนาคตที่ดี
เขาเดินทางมาขณะที่เรานั่งในห้องแอร์
ผมมีความรู้สึกเจ็บปวดครับ

แต่ต้องการจะเอาอนาคตที่ดีให้กับประเทศ
อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องใหญ่มาก
ต้องขอบคุณทางภาคประชาชน
วันนี้ความยุติธรรมเนี่ย เราจะมีกฎหมายที่ดีอย่างไรก็ตาม
แต่ความยุติธรรม กฎหมายที่ดี
ต้องอยู่กับคนบังคับใช้กฎหมายที่ดี
ท่านประธานที่กรบครับรัฐมนูลมาตรา
องค์กรอิสระ ที่เกิดขึ้นมาและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
จะอยู่หรือไปอยู่ที่กฎหมายลูก
ท่านประธานทราบหรือไม่ว่า องค์กรอิสระที่เป็นกกตเนี่ย
เนื่องจากอาจจะทำให้ สามหมื่น ไม่ชนะ เจ็ดหมื่น ก็ได้

คณะกรรมการสิทธิมชนเนี่ย โละไป
ท่านประธานก็ไปเป็นกรรมการวันนี้ยังไม่มีเลย
เพราะคณะกรรมการสิทธิมชนเนี่ย ในอดีตเนี่ย
ไม่เป็นโคศกของรัฐบาลเรื่องสิทธิมนุษยชน
แต่ในรัฐธรรมนูลใหม่เนี่ย อาจจะเป็นโฆษกของรัฐบาลได้

ที่เห็นว่าสำคัญอย่างยิ่งก็คือ

สารรับนูลผมขอเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ
สารรัฐธรรมนูญเนี่ยให้อยู่ต่อกับปปช.
แล้วสารรัฐมนูลเนี่ย ที่ผมกราบเรียนว่า
อยู่บางคนอยู่ถึงสิบสองปีนะ
แล้วขยายอายุจากเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบห้า
แล้วที่สำคัญ มีการตัดสินบางอย่าง

ก็คือเรื่องที่จะตัดสินท่านนายกรัฐมนตรี
ที่ไปอยู่บ้านหลวงเดิมเป็นบ้านพักหลวง
ตอนหลังแก้เป็นบ้านรับรอง

ผมก็เห็นด้วยกับของคณะประชาชน

แล้วผมก็ยังจะกราบวิงวอนว่า
วันนี้การตัดสินใจเราไม่กี่นาที
บางทีเราอาจจะเป็นการทำร้ายประเทศ
การสร้างสันติภาพ ไม่ใช่คือการแพ้ชนะ
คือทำอย่างไรจะให้ประเทศเดินไปข้างหน้าครับ